คุณผู้ชมเราไปเที่ยวกันต่อดีกว่าค่ะพาไปจุดชมวิวผาเป้า
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นอันซีนจังหวัดนครพนมเลยนะคะ
เขาเตรียมจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวกันแล้วพาไปดูกันหน่อยนี่
อันซีนขนาดไหนคือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเริ่มหายากแล้วนะ
พื้นที่ที่มีต้นไม้มีป่าแบบนี้ให้เราได้เห็นให้เราได้เที่ยวกันค่ะ
อันนี้เป็นจุดชมวิวผาเป้านะคะจุดท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันซีนแห่งใหม่ของจังหวัดนครพนม
เขากำลังทำการสำรวจกันอยู่ก่อนที่จะเตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยว
โดยผาเป้าเนี่ยนะคะถ้าใครไม่รู้จักนะ
เป็นผาสูงสวยงามอยู่บนยอดเขาภูพาน้อยเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนในพื้นที่ตำบลหนองบ่ออำเภอนาแก่ค่ะ
เช้าเหมือนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะเห็นแสงแรกของวันใหม่
ส่วนช่วงเย็นนะโอ้โห จังหวะที่พระอาทิตย์มันตกลับขอบฟ้าเนี่ย
สวยอย่าบอกใครเลยอืมสำหรับเส้นทางขึ้นผาเป้านะคะ
ก็จะเป็นเส้นทางผจญภัยแบบออฟโรดระยะทางกว่า สอง กิโลเมตรค่ะ
ก็เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวสายแอดเวนเจอร์เนาะ
ที่ชื่นชอบการผจญภัยก็มากันได้ผาเป้าตรงนี้เนี่ยในอดีตนะคะ
เคยเป็นฐานที่มั่นของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ ซึ่งปัจจุบันเองก็ยังมีร่องรอยเส้นทางประวัติศาสตร์หลายจุดให้ได้ไปศึกษากันด้วย
ตอนนี้ทางจังหวัดเขาก็ร่วมกับหน่วยงานปกครองท้องถิ่นนะคะวางแนวทางพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ตั้งใจรองรับนักท่องเที่ยวทั้งเส้นทางการเดินห้องน้ำจุดถ่ายภาพต่างๆโดยตั้งใจว่าจะไม่ให้กระทบกับธรรมชาติที่มีอยู่แบบนี้
แต่ตรงหน้าผาเนี่ยมันไม่ได้มีที่กั้นถ้าไปต้องระวังด้วยอย่าปล่อยเด็กวิ่งแบบเลยไปอย่างนี้นะ
แล้วก็อย่าไปถ่ายรูปหวัดเสียวแบบว่า อืมเนาะมันอันตรายนะคะก็เนี่ยคือแต่มันสวยมากจริง อืม อยากได้ภาพสวยไง เออมันสวยจริง
อยากยืนตรงนั้นแล้วให้คนถ่ายตรงข้างนอกอะ ก็เขาจะไปอยู่ตรงไหนล่ะคะคุณทัศนัย ต้องใช้
แต่แค่จะบอกว่าถ้าไปอยู่ตรงนั้นในจังหวะพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกเนี่ย ดูดิ
เชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องเป็นแหล่งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะขอแต่งงานอีกจุดหนึ่งแน่นอนเพราะมันสวยมาก
ภาพที่ออกมานี่เหมือนอยู่เมืองนอกเลย ถูกต้องนะครับไปเที่ยวกันได้นะครับ